วันนี้ไปเริ่มดูคนหัวร้อนที่เขาไม่ยอมรับผิดกันหน่อย
ตั้งใจว่าจะถ่ายตำรวจให้คนรุมด่าตำรวจ
สุดท้ายทัวร์ลงตัวเองนั่น
รถเขาแต่งซิ่งผิดกฎหมายไม่มีอะไรที่มันถูกเลยสภาพก็ไม่เหมือนรถนะ
แล้วก็ตำรวจก็จับไม่ยอมให้จับ
บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่รถผมผมไม่ได้ขี่มา
ตำรวจถามว่าไม่ได้ขี่มาแล้วมันมาได้ยังไง

ก็เป็นการโต้เถียงกันระหว่างเจ้าของรถคันสีชมพูคันนี้กับตำรวจที่จับกลุ่มแน่นอนเขาโดนจับข้อหาดัดแปลงสภาพรถเป็น
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ขี่มาจอดเฉยตำรวจถามว่าเอาไม่ได้ขี่แล้วจุงมาเหรอนะคนที่โดนจับก็ยังโวยวายอย่าไปจับเขาจับทำไมเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะฮะ
ตำรวจถามกลับไปว่าแล้วรถคันนี้มันดัดแปลงสภาพแบบนี้มันผิด

แล้วเขายังไม่ยอมให้ตำรวจยึดรถไปโรงพัก
ก็มีการโต้เถียงกันสักพักหนึ่งคุณผู้ชม
พร้อมกับระบุว่าเห็นสภาพรถแล้วสงสารเด็กด้วยนะครับ
น่าจะเรียกว่าไม่ใช่รถมากกว่าเขาว่าอย่างนั้น
ในเพจเขาบอกว่าเรียกว่าขยะมากกว่ารถนะ
ส่วนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เขาไม่ก้าวล่วงแล้วกัน
ก็หยิบมาให้สังคมได้ดูมุมมองที่มันต่างกัน
เหรียญที่มันต่างมุมแล้วกันนะฮะ
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ไปมีคนแชร์เยอะครับ
ชาวเน็ตก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะฮะไม่ได้กา

แต่กลับไปต่อว่าคนที่ถ่ายคลิปซึ่งเป็นเจ้าของรถ
เพราะจากสภาพรถแล้วเนี่ยมันก็ผิดจริง
ป้ายไม่มีกระจกไม่มี
ท่อดัดแปลงเสียงก็ดังเกินเก้าสิบห้าเดซิเบล
ยังไงผิดเต็มประตูแต่ขัดขืนการจับกลุ่ม
แถมบอกว่าไม่ได้ขี่มาด้วยนะฮะ
แล้วก็อัดคลิปด่าตำรวจสุดท้าย
ตัวเองผิดเต็มทัวร์ลงสิครับ
อันนี้เป็นอุทาหรณ์เลยก่อนจะไปถ่ายคลิป
ประจานใครเขาเนี่ยต้องดูว่าเราผิดจริงหรือเปล่า
คือหลายเคสมากแล้วนะคะที่บอกว่าตั้งใจออกมา
ด่าเจ้าหน้าที่ด่าการทำงานแต่สุดท้ายแล้ว
เราทำผิดจริง
สงสารลูกด้วยนะยืนรออยู่น่ะ